ส่วนเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนนในช่วงการเดินทางช่วงปีใหม่

อย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแถวประจวบ
เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับปรากฏว่าหนึ่งในผู้ประสบอุบัติเหตุคือ
น้องมิ้วเด็กหญิงวันระยาวันนผ่องนะฮะ
น้องมิ้วเนี่ยเป็นนักแข่งโดรนทีมชาติไทย
ก็ไปกับครอบครัว ไปกับญาติญาติจะไปเยี่ยมคุณย่าที่ประจวบ
มีรถเนี่ยมาเฉียวชนรถของญาติ
แล้วรถเนี่ยก็หมุนหมุนเสียการทรงตัวหลายรอบไปชนต้นไม้ตกร่องกลางถนนนะครับ
น้องมิ้วก็บาดเจ็บเล็กน้อยนะ
แต่ว่าญาติเนี่ยก็หนักพอสมควร
ทีนี้คนขับรถที่มาชนเนี่ยนะคู่กรณี

เพื่อให้ช่วยติดตามตัวคนที่ก่อเหตุชนแล้วหนีนะครับ
ซึ่งไปคว้าแชมป์แข่งขันโรนโลกที่จีนให้กับประเทศไทยนะครับ
แล้วก็มีการแข่งขันรออยู่อีกหลายรายการนะครับ
พ่อของน้องมิ้วบอกว่ารถกระบะคันที่มีลูกสาวโดยสารไปด้วยเกิดอุบัติเหตุถูกเฉียวชน
รถเสียการทรงตัวหมุนหลายรอบไปชนต้นไม้ตกลงไปในร่องกลางถนน
ลูกสาวได้รับบาดเจ็บศีรษะกระแทกบวมเล็กน้อย
แต่ว่าญาติเนี่ยอีกสองคนเนี่ยเจ็บหนัก
คนแรกมีเลือดไหลในช่องท้องตับฉีก
อีกคนนึงกระดูกโคนนิ้วก้อยหัก
เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อยี่สิบเก้าธันวาคม
แถวแถวถนนเพชรเกษมขาลงใต้จังหวัดประจวบคิริขันธ์
ในข้อความยังบอกว่าเหตุการณ์นี้คู่กรณีหนีไปเลยหลังเกิดเหตุไม่ลงมาช่วยเหลือเลย
หรือว่ากล้องวงจรปิด ช่วยส่งภาพมาให้ด้วย
จะได้เอาไปเป็นหลักฐานอยากได้ความเป็นธรรมจากสังคมที่อยู่ร่วมกัน
โพสต์นี้พอถูกเผยแพร่ไปนะครับคนก็มาให้กำลังใจน้องมิ้วกันเยอะนะครับ
แล้วก็ตำหนิคู่กรณีที่ไม่แสดงความรับผิดชอบอะไรเลยหลังจากเกิดเหตุนะฮะ
วันนี้ทางน้องมิ้วกับคุณพ่อก็อยู่ที่โรงพยาบาลประจวบคิริขัน
เพราะว่าพ่อต้องทำงานน้องมิ้วก็มากับญาตินะมาเยี่ยมคุณย่าที่อำเภอบางสะพาน
มากับครอบครัวของคุณลุงคุณป้า คุณลุงเนี่ยเป็นคนขับรถ
คุณลุงชื่อนายนพก้าวทัพทิม ระหว่างที่รถพลิกหลายตลบ
ปรากฏว่านางสาววันวิสาทัพทิมลูกสาวของคุณลุง
เด็นออกมาจากรถเลยนะ เจ็บหนักถึงขั้นตับฉีกอะ
ค่ะ เพราะว่ามีการกระแทกเลือดไหลในช่องท้องอะ
ส่วนอีกคนนึงก็คือคุณป้าภรรยาของคนขับรถนะ
คุณป้าชื่อนางสาวระเวงวันนผ่อง
กระดูกบริเวณโคนนิ้วก้อยเนี่ยหักนะครับอ่าแล้วก็น้องมิ้วเนี่ย
ไม่ได้กระเด็นออกมาจากรถนะครับก็เลยบาดเจ็บที่ศีรษะเล็กน้อยนะ
เดี๋ยวหลังจากนี้ออกจากโรงพยาบาลก็ต้องไปซ้อมต่อ
เพราะว่ามีรายการแข่งขันโดรนเนี่ยรออยู่นะครับ
คนทำผิดมาดำเนินคดีมารับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น
โดยยืนยันว่าคุณลุงที่เป็นคนขับไม่ได้หลับใน
อะไรเลยสิ่งที่เกิดขึ้น เกิดจากการถูกเฉียวชนด้านท้ายรถ
แล้วรถก็หมุนคว้างประสบอุบัติเหตุชนต้นไม้ตกร่องกลางถนน
น้องนั่งรถไปกับลุงกับป้าด้วยแต่ว่าเป็นหลานหลานซึ่ง
เขาจะหน้าตากลมๆคล้ายกันอาจจะเข้าใจกันผิดแต่น้องไม่ได้เป็นไรครับ ปลอดภัยดี ก็ปลอดภัยดี
คุณพ่อบอกว่าตอนแรกที่เป็นข่าวแฟนคลับเป็นห่วงมาก
เพราะว่าคนที่กระเด็นตกออกมาจากรถก็คือพี่สาวของน้องมิ้วหน้าคล้ายกันมาก
คล้ายกับน้องมิ้วมากคนก็เลยนึกว่าน้องมิ้วกระเด็นออกมาจากรถแล้วก็เจ็บหนัก
เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน ครับ ใช่แต่หน้าคล้ายกัน
น้องมิ้วบอกว่าตอนเกิดเหตุไม่ได้หลับนะตอนนั้นก็ยังนั่งคุยเล่นกับพี่สาวอยู่ในรถเลย
ตลอดทางก็สังเกตแล้วล่ะว่ามีรถเนี่ยขับไล่ตามหลังขึ้นมา
คือไล่ขึ้นมาเรื่อยแล้วที่สุดแล้วก็ชนเขาอะ
แล้วเขาก็หมุนหลายตลบประสบอุบัติเหตุ อันนี้เขาเรียกว่าพวกขับจี้ไง ค่ะ
ไปขับไล่จี้เขาแบบว่า คันหน้าต้องหลบฉันนะ ฉันจะไปอย่างเงี้ย
แล้วพอจะหักหลบเขาไม่พ้นก็เฉียว เขา ส่วนตัว เองก็ไปเลย ชน เขา อืม